หลังจากที่มีข่าวว่าสามารถจับเสียอ้วนได้ที่กัมพูชา
แล้วก็กำลังประสานตัวส่งกลับมาทางชายแดนของจันทบุรี
เพื่อเร่งปิดคดีให้ได้เร็วที่สุด

ยืนยันข้อมูลนี้จริงเท็จประการใด
ซึ่งถ้าเกิดมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบทันที
แต่ว่ามาดูเรื่องของลูกสมุนของเสียอ้วนกันก่อน
หลังจากที่ตำรวจสามารถคุมตัวมด

ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาสาบานคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเสียอ้วนเนี่ยจะไปก่อเหตุยิงฟอสกับสปายพร้อมขอโทษ
เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแรงมากขนาดนี้
โดยเรื่องนี้ทางด้านของพันธบทโททวีศักดิ์เสือทองครับ
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเนี่ย
พร้อมกับชุดทีมสืบสวนสอบสวนนำกำลังเข้าไปควบคุมตัวในมด
หรือว่านายกฤษณะศรีศุกร์ก็เอาตัวไปชี้จุดที่สวนนงนุษย์พัทยา
ซึ่งเป็นจุดที่พื้นที่ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเขาไปเที่ยวกัน
จุดนี้มดทำหน้าที่ติดตามฟอสกับสปายขับรถตามไป
ไม่ให้ผู้ตายฆ่าสายตาขณะที่เดินทางเข้าไปเที่ยวที่นี่นั่นเองนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะ ก็พานายมดไปที่ลานจอดรถหน้าพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
นายมดก็ชี้จุดที่จอดรถโตโยต้ายาริสแล้วก็รถซีอาวีของทีมยิง
ก่อนที่นายมดเนี่ยจะยกมือขึ้นพนมบริเวณที่ยิงฟอสกับสปาย
ซึ่งก็อยู่หน้าพระพุทธรูปแกะสลักที่เขาชีจันทร์เลยนะคะ
แล้วมดก็พูดคำสาบานบอกว่า
การเดินทางมาร่วมกับเสียอ้วนเนี่ย
ตัวเขารู้แค่ว่ามาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวเท่านั้น
ไม่ได้คิดไม่เคยคิดไม่รู้เลยจริง
ว่าจะมีการก่อเหตุสังหารอย่างอุกอาจแบบนี้
ถ้าเขาโกหกขอให้มีอันเป็นไป

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวไปที่บ้านพักย่านนาเกลือซอย สิบสอง เมืองพัทยา
ซึ่งหลังนี้มดก็เป็นคนมาเช่าเอาไว้
และใช้เป็นจุดวางแผน
ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานนะคะ
มดก็ออกมาพูดกับผู้สื่อข่าวสั้นด้วยบอกว่า

ผมขอโทษครับ ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ
เรายืนยันใช่ไหมครับว่าเรามีส่วนร่วมอะไรบ้าง แต่คือบ้านที่เช่าไว้เนี่ยเอาไว้วางแผนใช่ไหม
รถใครจะจอดประกบใครยังไงแบบไหน

ต้องให้นายมดเล่าแล้วล่ะว่า วางแผนกันยังไง เออ

เพราะว่ามีการเช่าบ้านมีการวางแผนการเช่ารถ
ซึ่งป๊อปปี้กับบอลก็ให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่ามีการวางแผนอย่างไร
ให้มีคนขับรถมารอที่ตรงนี้
อีกทีมหนึ่งก็บินเครื่องบินตามมา
แถมเสียอ้วนเองก็มีการกดเงินออกมาเจ็ดล้านเพื่อทำเรื่องนี้
แล้วตัวเองก็บอกด้วยว่าเป็นทีมคุ้มกัน
พระไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวต้องคุ้มกัน ทำไมต้องเป็นทีมคุ้มกัน

ลงจากรถทัวร์บริเวณแยกพัทยาใต้
แต่ว่าสองจุดนี้ตำรวจไม่เปิดเผยว่าเขาไปทำอะไร
เพียงแต่ว่าบอกว่าไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็เดินทางไปยังตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา
ใช้เวลาชี้จุดนี้ไม่นานก่อนจะรีบนำตัวไปที่สพนาจอมเทียน

โดยจะนำตัวไปฝากหางที่ศาลจังหวัดพัทยาในช่วงบ่ายนะครับ
ส่วนในบ่าวในบ่าวเนี่ย
คาดว่าจะมีการให้ไปทำแผนวันพรุ่งนี้ต้องรอให้สอบสวนให้ครบถ้วนเสียก่อน
แล้วก็มีรายงานด้วยนะครับว่าทางด้านของรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติจะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีวันพรุ่งนี้
ซึ่งในบาปนะฮะเขาก็ถูกจับในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกัน
ในบ่าวเนี่ยเป็นคนนครศรีมีคนคือตำรวจโทรไปกดดันทางด้านของญาติของในบ่าว
ทางด้านของญาติเองก็แหม่ก็ร้อนใจกลัวในบ่าวจะถูกจับตาย
ก็เลยบอกว่าเนี่ยในบ่าวไปกบดานอยู่ที่กระบี่ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มได้ที่กระบี่
แล้วก็นำตัวขึ้นมาแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวน
วันพรุ่งนี้ก็จะคงมีการนำตัวในบ่าวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไป
ต้องรอดูข้อมูลจากในบ่าวด้วยว่าจะตรงกันกับที่ในมดพูดหรือไม่
ว่าในมดนั้นไม่รู้ว่าจะมีการไปก่อเหตุร้ายแรงมากขนาดนี้นะครับ